เพราะกรกตเองลงมติแล้วว่าขาดคุณสมบัติ ค่ะ

คนที่ไปยื่นเรื่องไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ
คือคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
สมาชิกพักพลังประชารัฐใช่ไหมคะ

แต่เขาบอกเขาไปยื่นในฐานะประชาชน
ฉันชอบนะทุกครั้งที่คุณเรืองไกรออกสื่อเนี่ย

คุณเรืองไกรเนี่ยคือให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
มีมติในการส่งคำร้องเรื่องหุ้นไอทีวี

เพื่อให้วินิจฉัยกรณีการขาดคุณสมบัติของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะฮะ
ว่าสมาชิกภาพการเป็นสสเนี่ยมีเหตุให้สิ้นสุดลงหรือไม่ นะครับ อืม
คุณเรืองไกรบอกว่าในฐานะที่เขาเป็นผู้ร้องหลัก
มีผู้ร้องอีกหลายคน แล้วก็มองว่าข้อโต้แย้งของคุณพิธา
ที่ยังไม่ได้ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาเนี่ย
ที่คุณพิทาบอกต้องให้เขาชี้แจงก่อนเนี่ย
คุณเรืองไกรบอกฟังไม่ขึ้น เมื่อกกตเห็นคำร้อง
กรกตเนี่ยจะตรวจสอบแล้วก็สามารถวินิจฉัยได้เองอยู่แล้ว
อย่างเช่นกรณีของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
อดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่เมื่อปีหกสอง
ก็มีการโต้แย้งว่าการไต่สวนไม่ชอบทำ
แต่สารลำนูนก็ใช้ลำนูนตามมาตรา แปดสิบสอง วงเล็บ สี่ มาวินิจฉัย
แล้วกรกตก็เห็นก็เลยส่งไปให้สารมนูลเนี่ย
ก็ถือว่าชอบแล้วนะครับครั้งนี้ก็เหมือนกัน

ค่ะคือเขาบอกว่ามันก็ไม่ต่างจากเคสของคุณธนทรไง
ที่กรกตมีอำนาจในการพิจารณาแล้วก็ยื่นตรงให้กับสารรัฐธรรมนูล
เมื่อวานประธานกรกตก็ให้สัมภาษณ์ ใช่ไหม ใช่
บอกว่าเรื่องนี้สามารถวินิจฉัย จบในชั้นของคณะกรรมการของกกตได้อยู่แล้ว ได้เลย
คุณเรืองไกรก็หยิบยกอีกหลายกรณี
อย่างกรณีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรี
ถูกส่งไปสารรัฐธรรมนุนหลายกรณี
เรื่องเจ้าหน้าที่รัฐเรื่องคอสช.
เรื่องการเป็นแปดปีอะไรพวกนี้ก็เทียบเคียงกันได้หมดนะฮะ
ซึ่งตรงนี้ที่จะต้องชี้แจงหรือไม่ชี้แจงนะครับ
ส่วนการโหวตเลือกนายกวันพรุ่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับ สิบสาม กรกฎาคม
คุณเรืองไกรบอกว่า ใครที่โหวต ให้คุณพิธาเป็นนายกเนี่ย
มันอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการขัดรัฐธรรมนูลนะ
ที่เคารพรักทุกท่านนะครับปรเมศจีนารวมไทย

มาตราหนึ่งห้าเก้าเนี่ยเขาให้นะโหวตนายกที่ไม่มีลักษณะต้องห้าม นั้นเนี่ยวันนี้เมื่อกกตมีมตินะครับเห็น

ก็เหมือนกับที่อาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์
หนึ่งในสวที่บอกเอาไว้นะฮะบอกว่าใครที่โหวตให้คุณพิทาเป็นนายก

ก็น่าจะเตือนคุณเรืองไกรก็เลยบอก
เนี่ยก็อาจจะขัดต่อรัฐมนูลเหมือนกันนะอาจจะสุ่มเสี่ยงนะ
ถ้าเกิดตอนหลังมีคำวินิจฉัยมาว่าคุณพิธาเนี่ย
ขาดสมาชิกภาพในการเป็นสอสอจริง
ซึ่งมันจะพันกับคุณสมบัติเดียวกันกับคันดิเดตนายกไง

ที่บอกว่าระวังจะโดนอาญาไปด้วยใช่ไหม
เหรอต่อให้เราไม่รู้ว่าจะเป็นผิดไม่ผิด
ถ้าโหวตไปก็จะโดนไปด้วยอย่างนั้นเลยเหรอ?
เราก็ไม่รู้ไงอันนี้อันนี้เขาออกมาเตือน

สุดท้ายมันก็ต้องมีคนไปยื่นตีความอยู่ดีนั่นแหละ
คือคนพูดขึ้นมาบอกนี่เกมการเมืองใช่ไหม

คนพูดเลยหลายคนบอกว่าไอ้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้
มันคือเกมการเมืองเพื่อสกัดกั้นอะไรบางอย่างหรือเปล่า
สวสมชายแสวงการก็บอกนี่ไม่ใช่เกมการเมือง

ไม่ใช่หรอกมันก็เป็นกลไกมากกว่า
คุณสมชัยแสวงการสมาชิกวุฒิสภาค่ะ
ก็ออกมาพูดถึงกรณีที่
กรกตส่งคำร้องถึงสารรัฐธรรมนูล

ที่ได้รับการจัดสรรมาสองชั่วโมงให้อภิปราย
ให้สมาชิกได้สื่อสารกับ สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร

ว่าการตัดสินใจของสวแต่ละท่านเนี่ย
ใช้วุฒิภาวะและข้อพิจารณายังไง กรณีคดีของคุณพิธาเนี่ย คุณสมชายมองว่าให้รอคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญก่อน ซึ่งถ้า
กรณีของคุณพิธามาเทียบกับกรณีของคุณธนาธร ประธานคณะก้าวหน้าก็จะสามารถอภิปรายได้
ความเห็นส่วนตัวก็มองว่าคุณพิธาเนี่ย
เข้าไปชี้แจงในที่ประชุมแล้วก็แสดงวิสัยทัศน์ได้

พอนักข่าวถามย้ำไปว่า
แล้วการที่กรกตยื่นเรื่องต่อสารในวันนี้เนี่ย

โหวตเลือกนายกของสวจริงเหรอ?

ไม่ใช่มาทำเอาเพิ่งทำเอาวันนี้

ไม่ใช่เกมการเมืองที่รอเวลามาทำให้มันส่งผล
หรือว่ามีผลกระทบใด

ไม่ได้มีใครเอาหุ้นไปใส่ในมือให้ถือซะหน่อย
ส่วนกรณีที่มีการโพสต์เฟซบุ๊คที่บอกว่า

แจกกล้วยเอ่ยรัฐมนตรีอะไรนะอดีตรัฐมนตรีสอเสือเอยอะไรเอ่ยเนี่ยนะคะ

ที่ขบวนการพยายามจะทำสิ่งนี้ด้วย
แต่ยืนยันก่อนนะว่าผมไม่ได้กล่าวหาพักเก้าไกลนะ
อาจจะเป็นกลุ่มผลประโยชน์ที่อาจจะไม่ชอบอีกฝ่ายหรือเปล่า
นี่นะคะ ยืนยันว่าสวไม่ยุ่งเกี่ยวในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล
ไม่ว่าจะเป็นคั่วไหนจะคั่วเดิมคั่วใหม่คั่วเก่าข้ามคั่วจะไม่ยุ่ง
ดูแค่ว่ามันเหมาะสมที่จะใช้นโยบายหรือใครจะเป็นนายกเท่านั้น
ที่ออกมาเตือนเนี่ยเพราะสวหลายท่านมาบ่นให้ฟังว่ามีการติดต่อทาบทามแบบนี้
แต่คนละอันกับอีกท่านหนึ่งที่บอกว่าทาบทามไม่ให้โหวต
มีสวบางท่านมาบอกผมว่าทาบทามให้โหวตมากกว่า
ก็อย่างที่เคยพูดไปแล้วว่าผมว่าตรรกะมันประหลาดถ้าจะให้เงินเพื่อไม่ให้โหวต
เป็นตรรกะที่ประหลาดมันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่า
เมื่อเช้าก็เห็นออกรายการวิทยุโทรทัศน์หลายที่ว่า
มีลายหลุดจากสวแล้วบอกว่าเนี่ยมาทาบทามให้ จ่ายเงินให้กล้วย
เพื่อจะ ให้ไม่โหวตให้คุณพิธาซึ่งผมบอกแล้วอย่างนั้นใครได้ประโยชน์อะ
คือมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับแต่แต่ถ้าจะโหวตให้คุณพิธา
ผมก็ไม่เชื่อว่าคุณพิทาจะไปทำแต่ว่าอาจจะมีกลุ่มไม่หวังดี
พยายาม ทำให้มันวุ่นวายนะครับทำให้มันเกิดเรื่องนี้
ถามว่ามีไหมก็ก็ก็เรียนตรงๆว่ามีข้อมูลที่สมาชิกมามาเปรยให้ฟัง ล่าสุดนะฮะนายปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับ เลขาธิการคณะก้าวหน้านะฮะอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่นี่โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับบอกหนังม้วนเก่ากำลังกลับมา
เมื่อสี่ปีที่แล้ว ตอนนั้นได้แถลงข่าวชี้ให้เห็นว่าเกิดกรณีไม่มีมาตรฐาน
ในเรื่องระยะเวลาการพิจารณาของกกต แล้วคุณปิยบุตรก็ยก
กรณี การพิจารณาเรื่องคุณสมบัติต้องห้าม ของอดีตรัฐมนตรีดอนปรมัตถ์วินัยนะฮะ
กรกตเนี่ยใช้เวลาในการพิจารณาส่งสารรัฐธรรมนูล สามร้อยแปดสิบหก วัน
สารรัฐธรรมนูญใช้เวลาพิจารณารับคำร้องเจ็ดสิบวันแล้วก็ไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
คุณดอนปัจจุบันก็ยังทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอยู่นะ
คุณปิยบุตรบอกว่าลักษณะต้องห้าม ของสี่รัฐมนตรีสมัยรัฐบาลของคอสช.
กกตใช้เวลาพิจารณาส่งศาลรัฐธรรมนูญสามร้อยห้าสิบห้าวัน ศาลรัฐธรรมนูญใช้เวลาพิจารณาคำร้องเจ็ดสิบห้าวัน และไม่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
แต่พอคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจกรกตใช้เวลาพิจารณาส่งสารรัฐธรรมนูญห้าสิบเอ็ดวัน
ศาลรัฐธรรมนูญใช้เวลาพิจารณาคำร้องเจ็ดวัน และสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
ซึ่งกรณีของคุณธนทรเนี่ยคุณปิยบุตรบอกว่ากลายเป็นสถิติที่กกตพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับลักษณะต้องห้าม
และสารรัฐธรรมนูลรับคำร้อง รวดเร็วที่สุดราวกับนั่งรถไฟความเร็วสูง
แต่วันนี้ผ่านมาสี่ปี คุณปิยบุตรบอกว่ากรณีของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ถูกนิติสงครามกระทำซ้ำแล้วก็ทำลายสถิติการพิจารณาคำร้องของกรกตอย่างรวดเร็ว
คุณธนทรนี่ห้าสิบเอ็ดวันใช่ไหมก่อนส่งสารรัฐธรรมนูล
แต่คุณพิธาเนี่ยคุณปิยบุตรบอกว่าคุณเรืองไกรไปยื่นคำร้องต่อกรกตยี่สิบมิถุนายน
นี่นับแบบยื่นคำร้องซ้ำอีกครั้งด้วยนะ แล้วส่งสารรัฐธรรมนูญเนี่ยเท่ากับว่าใช้เวลาแค่สามสิบสองวันเท่านั้น
ซึ่งคุณปิยบุตรบอกว่าพวกเขาที่เป็นบรรดาภูมิกับภาพยนตร์
ยังคงตั้งหน้าตั้งตาเอาหนังม้วนเดิมกลับมาเล่นใหม่หนังม้วนนี้เล่นกันมาเกือบยี่สิบปีแล้ว